ส่วนที่อายุทยาผมพาไปที่จุ๊บซีดอายุทยา
จุ๊บซีด จุ๊บซีดเป็นผับ

เพราะว่าปล่อยให้เยาวชนเข้าไปมั่วสุม
แล้วก็มีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในผับแห่งนี้ด้วยครับ
นะชายกับหญิงนะครับ ผู้ชายนะสุภาพบุรุษนะครับ ให้มาเข้าแถวนะครับ ตามแนวนี้เลยหัน
เอาของมีค่าติดตัวมาด้วยนะครับอย่าวางทิ้งไว้ที่โต๊ะนะครับ ส่วนสุภาพสตรีนะครับ ผู้หญิงขวามือด้านนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์โต๊ะหน่อยนะฮะให้มีที่
เผินนึกว่าไปจุ๊บซีดแล้วก็จะได้เห็นคอนเสิร์ต

เล่นคอนเสิร์ตโดยมีศิลปินแต่งตัวเป็นตำรวจ
บอกซ้ายขวายกมือซ้ายยกมือขวา

อันนี้เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องอธิบายและทำความเข้าใจขั้นตอน

ก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่ภายในสารบริการหรือผับ

ซึ่งชุดจับกลุ่มได้ส่งสายลับแฝงเข้าไปเป็นนักท่องเที่ยว

กระทำความผิดหลายวันมาแล้วนะ

เมื่อช่วงตีสองของเมื่อคืนนี้
ขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดพระนครสิทธิยา
นำกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
เข้าไปตรวจสอบพบนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คน
ก็อยู่ถึงตีสองแสดงว่าเปิดเกินเวลาแล้วนะ
เมื่อคัดกรองแล้วพบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

จับนักท่องเที่ยวตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงถึงห้าคน
ขยายผลตรวจสอบต่อพบผู้นำยาเคตามีน
ติดตัวพับใส่ธนบัตรเข้าไปในลักษณะที่พร้อม

ไม่ใช่พร้อมเสพอย่างเดียวแต่จำหน่ายภายในเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบใบอนุญาตเปิดสารบริการ
กับนายประธานรุ่งอรุณวิโรธซึ่งรับว่าเป็นเจ้าของ
ปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตมาแสดงอีก
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งไปสี่ข้อหาเต็มนะฮะ
ตั้งสารบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต

จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
และจำหน่ายสุราให้แก่ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
และก็ถือเป็นครั้งที่สองแล้วที่ผับนี้
ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจับกลุ่มนะครับ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีอยุธยาเนี่ยเพิกถอนใบอนุญาตไปนะครับเขาจึงมาเปิดใหม่นะฮะตัวโต๊ะเขาเองเนี่ยยังเป็นชื่อของร้านเดิมอยู่เลยนะฮะในครั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่าทางเราพบว่า เขามีการฝ่าฝืน
หมายซ้ำนะครับใน ข้อหาเดิมอีกเนี่ยเราได้แจ้งกับทางพนักงานสอบสวนนะครับว่าให้ดำเนินคดี ขอให้ศาลลงโทษสถานหนัก
ถามว่าแล้วผับแห่งนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ
ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยา
ออกคำสั่งปิด ห้า ปีเลยนะ

ผู้ขายและผู้เสพก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแหละครับ
ส่วนเยาวชนทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนั้นเจ้าหน้าที่ตักเตือน
แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านครับ